นมไทยกันดีกว่านะคะร้านนี้เป็นร้านขนมไทยชื่อว่าภูมิจิตคาเฟ่ขนมไทยอยู่ที่ราชบุรีจ้า บอกเลยว่าแต่ละเมนูเขาน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยภูมิจิตคาเฟ่ขนมไทยนะคะอยู่ที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีที่นี่เขาเป็นร้านขนมไทยชื่อดังมากในจังหวัดราชบุรีเลยนะมีขนมเป็นสี่สิบชนิดให้คุณเลือกเลย แโอ้ ล้วก็มีเมนูอาหารอย่างก๋วยเตี๋ยวเอาไว้บริการลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ร้านนี้เป็นร้านของคุณทิติพันธ์พลอยหินนะคะเขามีแนวคิด ดี
อะไรเปียกปูนอ่อนอัลลัวสัมปนีตะโก้พกากรอกโอ้ยอีกเยอะแยะมากมายทางร้านเขาเนี่ยขายในราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละสิบบาท ใช่ถูกตะโก้ คุณดูดิมี มีตะกร้อไหมอะ เฮ้ย ถูก อู้ โอ้ ย เนอะ ไม่มีไม่มีตะกร้อมีแต่ตะโก้
แล้วก็นอกจากขนมแล้วอย่างที่บอกนะทางร้านเขามีก๋วยเตี๋ยวเมนูต่างอย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เย็นตะโฟอะไรมีหมดเลยชามละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะใครอยากจะลิ้มลองอยากจะทานเมนูขนมไทยโบราณอร่อยๆนะ
รวมถึงชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆของร้านภูมิจิตคาเฟ่ขนมไทยก็เราทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้นิ่ม
มันดีตรงที่ว่าเขา ครบเลยนะไปทานก๋วยเตี๋ยว เสร็จปั๊บ ปิดท้ายด้วยของหวานเป็น ต้มยำอะอืมค่ะ ทาน ขนม ใช่
แล้วก็มีเครื่องดื่ม ด้วย เออ เครื่อง ดื่มไป โอ้โฮครบรสเลย เออใช่จ้ะ ไปที่เดียวจบครบเลยจ้า